คู่จิ้นสายวายกันบ้างดีกว่านะคะกับซีรีส์เรื่องดังเลย
กลรักรุ่นพี่นั่นเองคุณผู้ชม
บอกเลยว่าเรื่องนี้มาแน่แล้วก็ดังมากนะคะ

ดิฉันประทับใจคุณผู้ชมค่ะ
ทำเอาหยินวอลและทีมงานอดปลื้มใจไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะทีมงานเวลามีงานอะไรอย่างนี้เรียกหน่อยสิ

นี่เมื่อวานดิฉันไปมาห้างยูเนียนมอร์

ตายแล้วไม่อยากจะนับเลยใจมันสั่นคุณผู้ชม
โดยงานนี้ค่ะยังได้หมอฤทธิเรืองฤทธิ์นะคะ
มารับบทเป็นแฟนเก่าของหนึ่งในคู่จิ้นหยินวอร์ด้วย
แล้วก็นี่ถือเป็นละครในรอบสามปีของหมอฤทธิ์เลยนะที่ได้มาเล่น
เพราะว่าน้องวอนเนี่ยเขาส่งมาชวนส่งข้อความมาชวน
ปิดท้ายกับข่าวดีค่ะวันอังคารนี้ละกัน
หมอฤทธิ์จะเข้าพิธีรับปริญญาที่มธรรมศาสตร์แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โดยจะจัดงานเล็กกับแฟนคลับด้วยค่ะ

ที่แบบอยากให้มาเล่นซีรีส์ด้วย
ก็เลยโอเคบ่ายเดี๋ยวพี่เล่นด้วยอะไรอย่างนี้ครับเรารับ

ทุกคนตามไปที่ขอนแก่นพอรับปริญญาโทนะครับ
ก็เลยเขาเรียกว่าอะไรแบบทำอยู่แค่ ประมาณนึง
ประมาณนี้ประมาณว่าแบบก็บอกคนกันเอง
ยินดีด้วยนะคะมหาบัณฑิตค่ะเขาเรียนเกี่ยวกับผิวพรรณความงามก็จบโทที่ธรรมศาสตร์นะคะเก่งมากๆเลยหมอฤทธิ์นะคะอนาคตดีแน่นอนเพราะว่านอกจากพี่แจ็คเมานะ
นอกจากจะมีเสริมความงามที่กรุงเทพแล้วนะคะที่ยังมีที่สปปลาวด้วย